เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์

สัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแท้ข้า
คานถลกหนังมันออกมาหมด
ถลกหนังมันออกมาหมด
มันฆ่าวัว มันฆ่าควายมา

แล้วเดี๋ยวคืนนี้ตอนนอนเชื่อดิ

แล้วทุกวันนี้ก็ทำหลายเวอร์ชัน
ส่วนนี้เป็นงานแบบว่างานชุมนุมลูกเสือเนธนารี
อารมณ์ประมาณนั้นเขาก็ม่วนซื่นโฮเซล
สนุกสนานกันใหญ่เลยทีเดียวกับเพลงเพลงนี้นะครับ
ผมอยากให้ดูบรรยากาศอีกสักทีไปดูกันฮะ

จะมาช้าไม่ได้เพิ่มจังหวะเข้าไป
แล้วดูสิครับลูกเสือนี่อยู่นิ่งไม่ได้เลยฮะ
อันนี้ลูกเสือหรือลูกลิงคะ

คุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นการฝึกอบรมนะ

ถามชื่อเสียงเรียงนามบางทีเดี๋ยวไม่ซี้

ถูกต้องครับ ใช้ดนตรีเป็นภาษาเดียวกัน
เออแล้วเขาจัดอบรมขึ้นนะ
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก สิงหาคมนี่แหละ

อบรมกันที่สำนักงานกศนจังหวัดกำแพงเพชรครับ

ในสังกัดกรสนของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
มีทั้งมต้นและมปลาย
อย่างที่บอกไงคือมันมันคนละรุ่นกันใช่ไหม

เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
สนุกนะ อ่าแล้วก็ทำแบบนี้นะ
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรด้วย
เขาบอกว่ามีลูกเสือมะคุเทศเนี่ยจะได้เป็นคนคอยพานักท่องเที่ยวเนี่ย
ไปเที่ยวตามจุดต่างจุดสำคัญ

แล้วไอ้เพลงนี้นะผมบอกเลยว่าฮิตมาก
ดารงดาราเพลงนี้ยังไม่ได้ซ้อม

มีหลายเวอร์ชันมากต้องชวนคุณใบตองด้วย
เพราะว่าสายเต้นน่าจะถนัดใช่ไหมคะ